นี่ก็เหมือนกันเลยคุณผู้ชมที่วารินชำราบอุดรธานีอุบลราชธานีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าดิวค่ะไปเป็นลูกจ้างของร้านเกม
แล้วปรากฏว่าไปข่มขืนแล้วก็ฆ่าลูกสาวร้านเกมนะคะ
ล่าสุดจับตัวได้แล้วตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าญาติของผู้ตายรุมประชาธรรมแบบนี้ค่ะ

ตายเขาว่าได้เด้อ ชาติสัว
ตามกันอย่าให้มันติดคุกค่ะมันตายโล
ต้องใช้คำว่าเสียข้าวสุกมากคุณผู้ชมนี่คือผู้ต้องหานะคะ
ชื่อเล่นเนี่ยคือดิวชื่อจริงก็คือทศพลพรบูรณอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ดิวคนนี้เป็นลูกจ้างร้านเกมนะคะแล้วเจ้าของร้านเกมเนี่ย ครับ
เขาให้ที่ซุกหัวนอนให้ทำงานให้เล่นเกมฟรี
ขนาดว่าช่วงโควิดเนี่ยไม่มีลูกจ้างไม่มีลูกค้ามาที่ร้านนะคะ
แล้วยังไงเขายังให้ที่นอนยังให้ที่สุขหัวนอนแล้วสุดท้ายไปก่อเหตุ
ข่มขืนแล้วฆ่าลูกสาวเจ้าของร้านเกมอะค่ะเห็นไหมคะ
ญาติเขาโกรธแค้นแบบนี้จะรุมประชาธรรมถามว่าแผนทำสำเร็จไหมไม่สำเร็จนะคะ
สุดท้ายผู้การจังหวัดอุบลราชธานีต้องนำตัวนายดิวออกไปเลยกลับเลยค่ะ
กลับไปที่โรงพักวารินชำราบนะคะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศนะคะ
ทีนี้นายดิวผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะคะเขาอ้างแบบนี้บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยเขากับผู้ตายก็คือน้องวิวเนี่ยน้องวิวชื่อจริงก็คืออัญญารินศรีสดนะ
อ้างว่าตัวเขาเองกับน้องวิวเนี่ยคบหาดูใจกันมาตั้งแต่ สี่ห้า ปีแล้ว
คบกันทางบ้านของน้องวิวเนี่ยไม่รู้เรื่อง
คบกันตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วแล้วมีช่วงหนึ่งเนี่ย
วิวผู้ตายเนี่ยไปทำงานอยู่ที่ระยองหลังจากที่กลับมาจากระยอง
มาที่อุบลราชธานีบ้านเกิดก็กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ นายดิวอ้างบอกว่าตัวเองเข้าไป
แล้วฝ่ายคุณวิวเนี่ยซึ่งเป็นผู้ตายก็พูดไม่ได้
บอกว่าคุณวิวสมยอมยอมมีอะไรด้วย
แล้วปรากฏว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยอันนี้นายดิวกล่าวอ้างนะคะ
ผู้หญิงหึงหวงกลัวว่านายดิวจะไปมีคนอื่นทะเลาะกัน
แล้วสุดท้ายตัวเองก็บันดาลโทษะพลั้งมือฆ่าวิธีการฆ่าคือ
บีบคอเอาหมอนกดหน้าแล้วที่ตอนที่มีคนไปพบศพเนี่ย
ก็คือมีสายชาร์จโทรศัพท์พันอยู่ที่คอใช่ไหมคะ
ตอนแรกจะใช้สายชาร์จแต่ว่าคือเหมือนบอกว่าไม่สะดวกอะค่ะ
สุดท้ายเอาหมอนกดหน้าน้องขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรามีโอกาสไปคุยกับพี่เขยของน้องวิว
แล้วก็พี่สาวของน้องวิวผู้ตายนะคะแล้วก็เป็นนายจ้างของนายดิวด้วย
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะที่น้องวิวผู้ตายเนี่ย
จะไปคบกับนายดิวจะไปแอบคบกันเพราะอะไรจริงเจ้าตัว
ก็คือคุณวิวเนี่ยน้องวิวเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วนายทศพลหรือว่านายดิวเนี่ยนะ
มักจะแอบมาชอบมองมองน้องวิวเวลาเดินผ่าน
เพิ่งจะมาขอเฟซบุ๊กน้องวิวได้๑เดือนเท่านั้นนะคะ
ทักมาหาตลอดทักมาหาแต่ผู้ตายเนี่ยคือก็ลักษณะถามคำตอบคำ
คือถ้าเป็นแฟนกันเฟสมันต้องมีแล้วแหละ
ถูกต้องนี่เพิ่งขอเฟสกันได้หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ
ทีนี้พี่เขยบอกว่ารู้สึกแค้นใจมากที่อุตส่าห์ให้ที่อยู่อาศัย
ให้เล่นเกมฟรีให้เงินให้เป็นลูกจ้างให้ทุกอย่างแล้วก็มาทำแบบนี้ค่ะ
ส่วนงานศพน้องวิวนะคะคุณผู้ชมแฟนตัวจริงของน้องมาด้วยนะคะ
เดินทางมาร่วมงานศพสุดเลยค่ะสุดลงร้องไห้
บอกว่าเพิ่งจะคุยกันครั้งสุดท้ายคือเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ไม่คิดว่าน้องวิวจะถูกทำร้ายโหดและเยี่ยมขนาดนี้นะคะ

สงสารนี่คือแฟนตัวจริงของน้องนะคะ
ส่วนแม่ของน้องวิวบอกว่าขอบคุณตำรวจมาก
สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างรวดเร็วจากนี้ไป
ก็ขอให้ผู้ต้องหาไปชดใช้กรรมนะคะอยากให้รับโทษประหารชีวิต
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ลักทรัพย์
ส่วนข้อหาข่มขืนนะคะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบสภาพศพก่อนว่า

ถ้าเกิดว่ามีก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วย
คือลักษณะแบบนี้ข่มขืนแล้วฆ่าไหมคะ นะคะ โอ้โหดร้ายมาก ใช่ฮะ อืม ครับ